ดิฉันมาพร้อมกับข่าวดีด้วยค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้สภาพอากาศหนาวเย็นกลับมาอีกระลอก
ทำให้อุณหภูมิระหว่างวันเนี่ยบางทีก็หนาวบางทีก็มีฝนตก
ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะในขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรต้องดูแลพืชผลทางการเกษตรมากเป็นพิเศษค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสานค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีหมอกหนาเอาไว้ด้วยค่ะ
บางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยกลางวันอากาศร้อน ดูแลสุขภาพช่วงอุณหภูมิแตกต่างระหว่างวัน
เกษตรกรควรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย
ภาคกลางและภาคตะวันออกเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อนกับมีฝนเล็กน้อย
งดตากพืชผลทางการเกษตรกลางแจ้ง
และควรให้อาหารสัตว์น้ำอย่างเหมาะสมในช่วงอากาศเย็นคลื่นลมสงบค่ะ
ลงใต้กันบ้างภาคใต้มีฝนลดลงค่ะกลางวันแดดดี
ควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนหลังฝนตก
และระวังโรครากเน่าคนเน่าในไม้ผลคลื่นลมสงบเดินเรือสะดวกค่ะ